ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปรอตรวจกันหน่อย
สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ
ก่อนหน้านี้ใครที่รอก็มีการฟังเพลง
สวดมนต์บ้างนะคะแต่ว่าที่โรงพยาบาลหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
เขานวดให้เลยค่ะ สบายจริงๆระหว่างรอ ครับ
นี่ก็ฉันรออะไรดีนะ

เข้าคิวหน้าตึกป่วยเบาหวานโรงพยาบาลอำเภอหนองหาจังหวัดอุดรธานีค่ะ
รอรับการตรวจโรคเบาหวานเห็นแล้วเหนื่อยแทนนะ
ส่วนใหญ่เดินทางมาไกลค่ะถึงโรงพยาบาลตั้งแต่ตีสี่
ตีห้าเพราะว่าต้องมารับคิวก่อน แล้วก็ต้องไปเจาะเลือดตรวจไตยังไม่พออ่าฮะ
ต้องรอคุณหมอซักประวัติรอตรวจก่อนฟังผลเลือด
แล้วก็รับใบสั่งยากว่าจะเสร็จเนี่ยจริงนะหลายชั่วโมงนะคะ
ชั่วโมงฮะมันไปตั้งแต่เช้าตีสี่ตีห้านะ
แต่ว่าโรงพยาบาลหนองหันมีไอเดียสร้างสรรค์ค่ะ
หมอนวดแผนไทยฝีมือดีมาเลยค่ะ
นวดประคบคลายเครียดให้กับผู้ป่วยเบาหวาน
ระหว่างรอการตรวจเขาบอกว่าเพลินกันไปเลย
บางคนบอกว่าคุณหมออย่าเพิ่งเรียกได้ไหม

กำลังเพลินอยู่เลยนะคะกำลังมีลูกประคบอยู่ตรงไหล่เลยนะคะ
คุณดาหวันห่อหุ้มดีหัวหน้าแผนกแพทย์แผนไทยบอกว่า
ทางโรงพยาบาลจัดหมอนวดแผนไทยไปนวดคลายเครียด
รวมทั้งแจกยาสมุนไพรด้วยนะให้กับผู้ป่วยเบาหวานทุกวันเลยค่ะครับ
โมงเช้า แปดโมงครึ่งจนถึง สิบโมงนะคะ
ปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
มีผู้ป่วยมาขอรับยาสมุนไพรด้วยนะ
ใช้บริการนวดคลายเครียดด้วยแล้วก็นวดกดจุดแก้ปวด
ก็มีในแต่ละวันนี่รับบริการทั้งวันเลยนะคะ
หากผู้ป่วยมีอาการปวดมาก

แผนกแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลเพื่อที่จะเข้าสู่การรักษาต่อไป
สำหรับผู้ป่วยเบาหวานต้องระวังการนวดหน่อยนะ
ถ้ามู่นวดบ่อยนะคะอาจจะเป็นอันตรายกับเส้นเลือดได้
ทางที่ดีผู้ป่วยเบาหวานจะต้องนวดเท้า
เพื่อที่จะกระตุ้นน่าจะเหมาะสมกว่านะคะ ไม่นวด ทั้งตัวนะคะใช่ครับ